นอกจากความรุนแรงที่เกิดจากปืนและการก่อการร้ายแล้ว
โศกนาฏกรรมในครั้งนี้ก็ยังสะท้อนถึงอีกปัญหา
ดูเหมือนจะมีความก้าวหน้าแต่ที่จริงแล้วยังฝังรากลึก
ในสังคมอเมริกันนั่นก็คือความเกลียดชัง
ที่มีแต่กลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ
จะเห็นได้จากพ่อของมือปืนผู้ก่อเหตุที่ได้เปิดเผยนะครับ
ว่าลูกชายอาจจะมีแรงจูงใจจากความเกลียดชังคนที่รักเพศเดียวกัน
ถึงแม้ว่าตอนนี้หลายรัฐในสหรัฐยอมรับให้มีการแต่งงาน
ของคนเพศเดียวกันแล้วแต่ว่าสถิติความรุนแรง
ที่เกิดขึ้นกับคนกลุ่มนี้กลับมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับ
หลังเกิดเหตุกราดยิงที่ไนท์คลับของคนหลากหลายทางเพศในเมืองออร์แลนโด
ประธานาธิบดีบารักโอบามาได้แถลงประนามเหตุโจมตีที่เกิดขึ้น
พร้อมกล่าวว่านี่เป็นวันที่น่าสลดใจ
โดยเฉพาะต่อชาวอเมริกันซึ่งเป็นคนหลากหลายทางเพศ
ระบุเหตุกราดยิงนี้พุ่งเป้าโจมตีไนท์คลับ
ที่เพื่อนๆมาพบปะสังสรรค์เต้นรำร้องเพลงใช้ชีวิต
สถานที่ที่ถูกโจมตีไม่ใช่แค่สถานบันเทิงยามค่ำคืน
แต่เป็นสถานที่แห่งความสมัครสมาน
และทำให้คนสามารถร่วมกันสร้างความตระหนักรู้
แสดงความคิดและตัวตน และสนับสนุนสิทธิพลเมือง
พร้อมย้ำว่ากา ร โจมตีที่เกิดขึ้นเป็น การกระทำ ก่อการ ร้ายและค วาม เกลียด ชัง Or sexual orientation is an attack on all of us.
บิดาของนายโอมามาทีนมือปืนวัย ยี่สิบเก้า ปีผู้ก่อเหตุเผยว่า
ปกติลูกชายของเขาไม่ใช่คนที่เคร่งศาสนา
แต่ก่อนหน้านี้ไม่นานมาทีนแสดงความโกรธเป็นอย่างมาก
เมื่อพบชายสองคนกำลังจูบกันอยู่ที่กลางถนนในไมอามี่
พ่อของเขามองว่าความเกลียดชังคนรักเพศเดียวกันอาจเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ
ขณะที่รายงานระบุว่านายมาทีนได้ประกาศสวามิภักดิ์กลุ่มไอซิส
แม้จะยังไม่พบหลักฐานความเชื่อมโยงระหว่างมือปืนผู้ก่อเหตุรายนี้
กับกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวก็ตาม
ที่ผ่านมามีรายงานอย่างต่อเนื่องถึงความรุนแรงที่กลุ่มไอซิสกระทำต่อผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ
ดินแดนที่กลุ่มติดอาวุธยึดครองในอีรักษ์และซีเรีย
เพราะมองว่าขัดต่อหลักศาสนา
เช่นการโยนลงมาจากหลังคาตึก
หรือการปลาหินใส่จนเสียชีวิต

อาชญากรรมความเกลียดชังต่อบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ
ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในหน้าประวัติศาสตร์
ซึ่งเหตุโจมตีไนท์คลับในออแลนโดที่เกิดขึ้นล่าสุด
เป็นเหตุการณ์ตอกย้ำอันน่าเจ็บปวดว่า
ความรุนแรงต่อคนที่มีความหลากหลายทางเพศยังไม่หมดไปจากสังคม
สหรัฐจะพยายามเดินหน้าขยายสิทธิของคนกลุ่มนี้ให้กว้างขวางขึ้น
เช่นการรับรองสิทธิการสมรสของคนรักเพศเดียวกัน
เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วก็ตาม
เอ็ดเมอเร่นายกเทศมนตรีเมืองซีแอทเทิล
ซึ่งเปิดเผยตัวว่าเป็นคนรักเพศเดียวกัน
พร้อมระบุว่าทุกครั้งที่การต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมทางสิทธิของคนหลากหลายทางเพศในสหรัฐมีความก้าวหน้า
แต่ก็มักจะตามมาด้วยปฏิกิริยาต่อต้านที่ใช้ความรุนแรงเพื่อข่มขู่และสร้างความหวาดกลัว
หลังเกิดเหตุโจมตีผับในออร์แลนโด ที่ความเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกันอาจเป็นสาเหตุ ก็ได้ทำให้กลุ่ม
คนหลากหลายทางเพศทั้งในสหรัฐและอีกหลายประเทศทั่วโลก ออกมารวมตัวแสดงความไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิต ส่วนนี้คือภาพการจูบกันของคู่รักชายรักชาย ที่ถูกเผยแพร่ผ่านสังคมออนไลน์
ตอบโต้เหตุกราดยิงที่ออแรนโดและยืนยันในความเชื่อที่ว่า
ความรักก็คือความรัก เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนโดยไม่จำกัดเพศ